ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
แสงนวลนวล
ชวนให้คนคลั่งไคล้

แสงสุขใสนุ่ม

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้ำขิงร้อง
ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง ได้ ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ไหนลองเต้นสิเต้น สิ ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ เพลงนี้เป็นของราชินีลูกทุ่งของเราคุณพุ่ม
พวงดวงจันทร์นะครับอายแสง

ไหลพรากเลยนะคะ ตอนนี้นะครับทำสำเร็จแล้วสามารถคว้า
ได้แล้วหนึ่งเพลงหนึ่งหมื่นบาทเหลืออีกกี่เพลง

เพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าน้ำขิงพร้อมที่จะสู้แล้วอินโทร มาเลยครับ
ถามก่อนว่ารู้จักไหมเพลงนี้ เพลงนี้รู้จักค่ะเคยใช้ร้องเวลาแสด

มาตั้งแต่เด็กอะค่ะแต่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อย คิดว่า
จะร้องได้ไหม คิดว่าร้องได้ค่ะ แต่แอบเห็นความ
กังวลของเพลงนี้มากกว่าเพลงแรกทำไมเรา

เพลงนี้มากกว่าเพลงแรกกดดันเหรอ?
มันก็กดดันค่ะเพราะว่าคืออย่างที่รู้กันลิเกไม่ค่อยจะร้องเพลงถูกเนื้ออยู่แล้ว

แล้วก็หนูไม่มั่นใจว่าตอนเด็กที่หนูแกะมาร้องเนี่ย
หนูแกะมาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ตามต้นฉบับของคุณแม่ตู่มันธนาหรือเปล่า
ตัวช่วยยังอยู่อีกสองแผ่นยังใช้ได้
ถ้าเกิดร้องผิดในเพลงนี้รับครึ่งหนึ่งคือห้าพันบาท

ตอนนี้นะครับน้ำขิงครับฟังอินโทรเพลงที่สองไปแล้ว
จะสู้ต่อหรือจะหยุดครับ

ไม่ใช้ตัวช่วยอาจจะได้ความมั่นใจจากเพลงที่หนึ่งมา

พร้อมที่จะสู้ต่อแล้วถ้าพร้อม
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมา

ค่ะ
ขอโชคดีค่ะ
ขอโชคดีค่ะ
ขอโชคดีค่ะ

ขอโชคดีค่ะ
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศเปลี่ยน
ปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอ

ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือม
สพสจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด
ฉันรักเธอ รักเธอ สุด
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูหัวใจก็ปิดไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยัง
ใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม ได้เพลงลักษณะแบบนี้นี่เข้าทางเราเลยไหมครับน้องน้ำขิง
รู้สึกว่าเสียงน้ำขิงจะเหมาะกับเพลงประมาณ บีด
จังหวะประมาณนี้ คุณป๋าถึงเสียงหวานร้องเพราะขนาดไหนก็มีนะคนในสตูเนี่ยบางคนก็เคลิบเคลิ้มแต่มีสองท่านที่ฟังเพลงนี้แล้วเกรงใช่ คุณพ่อกับคุณแม่นะสิฮะ ใครฮะ กลัวคุณลูกจะร้องผิด เป็นยังไงคุณพ่อ โอเคครับ
นะภูมิใจนะเห็นสายตาของความภูมิใจนะระหว่างที่ลูกร้องเกรงตามลูกไปด้วยนะคะ ร้องจบไปแล้วเป็นไง
โล่งค่ะโล่งโล่งค่ะก็คิดว่าไม่ต่ำกว่าเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มาดูเลยสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้ำขิงร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
น้ำขิงร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้เสาบ้านก็มาบันไดก็มา สองหมื่นค่ะ ครับ สองหมื่นบาท และเพลงนี้ก็คือเพลงรักเธอ
ทุกพศของคุณตู่มันทนา
ถ้าเกิดสองหมื่นเนี่ยเอาไปซ่อมไอ้นี่ก่อนดีกว่าไอ้ สะพาน ได้ไหม ทาง เดินน่ะ คิดว่างบมันจะสักเท่าไหร่การซ่อม สะพานก็ประมาณสามหมื่นครับแต่อันนี้หมาย

แล้วคิดว่าจะร้องได้ไหมครับ

ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สามน้ำขิง
จะสู้หรือจะหยุดครับ

เพราะเราคือรายการคนสู้ชีวิตร้องได้ล้านลูกทุ่ง

แต่เลือกที่จะทำได้เลือกที่จะสู้ได้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มาผิดคาด ตอนนี้

แผ่นไหนครับ แผ่นที่หนึ่งค่ะ เลือกแล้วแผ่นที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเลยนะครับ ตัวช่วยในเพลงที่สามของ
น้ำขิงก็คือ ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ
ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อนท่อนไหนครับ
เลือกมาเลย ร้องให้ฟังก็ได้ว่าประมาณท่อนไหน ท่อน มี

เคยมีความสุขสบายโอ้ย

ยากจนจัง ใช่ค่ะ ท่อนนี้ ท่อนนี้ท่อนนี้นะฮะ ท่อนมีแฟนหลัง นั่นแหละหนูไม่แน่ใจว่าคงนั่งกินนอนกินหรือได้นั่งกิน มีแฟนหลังนั่งกินนอนกิน
ไปฟังเพลงต้นฉบับกันเลยครับ
ใจให้ดีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
อยากได้อะไรครับ ข้าม ข้ามไปเลยค่ะ
ไปเลยเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูก
แผ่นไหนครับ เอา ห้าค่ะ แผ่นที่ ห้า แผ่นที่ห้าก็

น้ำขิงจะโทรหา
ใครครับ ไม่รู้จะโทรหาใคร
พี่ถามหนูเนี่ยหนูบอกว่าหนูมั่นใจเพลงนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันกดดันค่ะคนสวยมันก็เลยทำให้จิตใจของ ค่ะ
มันแกว่งทั้งที่หนูฟังตัวช่วยที่ร้องได้หนึ่งท่อนต้นฉบับ

มั่นใจเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวช่วยเราหมดแล้วสิ่งที่หนูจะดึงออกมา
ใช้ได้อย่างเดียวเลยตอนนี้เลยนะเดี๋ยวนี้เลยก็คือความแข็งแรงของจิตใจหนู มีสมาธิให้แน่วแน่ ค่ะ

ไปให้ได้พี่คนหนึ่งเลยที่มั่นใจว่าหนู
ร้องได้แน่เพลงนี้ ครับเชื่อในความรู้สึกแรกของ
ค่ะ มากอดทีนึง ขอเสียงปรบมือให้กับคนสู้ชีวิตนะครับ คือ

ขออนุญาตให้คุณแม่ได้คุยอะไรกับลูกสาวสักนิดนึง อย่ากังวลลูก ทำใจให้สบาย

เราเอง

เอาละ เต็มที่ สู้สู้ไหม สู้ค่ะ